ส่วนวันแชมเปี้ยนชิพเมื่อวานนี้ที่แข่งขันกันที่ฟิลิปปินส์นะคะ มีนักสู้จากไทยลงแข่งขัน สาม คู่เก็บชัยชนะได้ สอง คู่ค่ะ
มาดูผลงานนักสู้ของไทยกันบ้างนะคะขึ้นสังเวียนสามคนด้วยกันค่ะ
เริ่มกันที่คนนี้ค่ะ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ขึ้นชกรุ่นมวยไทยนะคะ ฟลายเวท
ก็สามารถเอาชนะคะแนนโคเฮอิโคเรดะนะคะ
นักสู้ชาวญี่ปุ่นไปแบบสุดตื่นเต้นแบบไม่เป็นเอกฉันท์ด้วยค่ะ
ครบสามยกนะคะกรรมการให้เพชรดำชนะสองเสียงแล้วก็เสมอไปหนึ่งเสียงค่ะ
กำปั้นชาวสกอตแลนด์ตลอด สาม ยกแม้ว่าจะรถเหล็กจะมีรูปร่างที่เป็นรอง
แต่เป็นฝ่ายที่เดินหน้าออกอาวุธได้อย่างครบเครื่อง
จบสามยกนะคะรถเหล็กก็เลยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์เลยค่ะ
แพ้ให้กับลิโต้ อาดีวังนะคะนักสู้ดาวรุ่งพุ่งแรงขวัญใจเจ้าถิ่นค่ะ
หลังจากที่พงศิริถูกลิโดล็อกแขนใส่ท่าคิมูระ
จนต้องขอยอมแพ้ไปตั้งแต่กลางยกแรกนะคะ
ซึ่งวันแชมเป็นชิปสังเวียนต่อไปก็ยังจัดที่ฟิลิปปินส์ค่ะ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมเช่นเคย